ทีนี้คุณผู้ชมพูดถึงคลิปที่มีการเผยแพร่ออกมาในบ้านงานวันงาน
ก่อนหน้านี้เราจะเห็นคลิปเดียวที่น้ำอุ่นโอบกอดลาลาเบลอยู่จากทางด้านหลัง
ทีนี้ล่าสุดมีคลิปปล่อยมาในโลกโซเชียลเป็นคลิปนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นในตีเห็นไหมคือยกเหล้าแบบกระดกเลยค่ะขอดูคลิปตรงนี้หน่อยค่ะ
ตอนที่เทเนี่ยค่ะ พอสิบวิเขาก็แบบเอ้ยสิบวิแล้วนะแล้วมีการพูดบอกว่า

ใช่ค่ะแล้วก็เสียงหัวเราะก็แบบสนุกสนานเลยนะคะ
ซึ่งทางมีการอ้างบอกว่าพริตตี้เดียเห็นว่านายตีมีท่าทีที่แบบมาชอบ แบบนายตีชอบ

แต่ว่าในคลิปดูสิคะคือมีนายตีไปหอมแก้ม
ทีนี้เรื่องนี้คลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องไปตามกันต่อ
แต่ว่าทางด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

วันเกิดเหตุเธอต้องมาทำงานต่อจากลาลาเบลตอนห้าโมงเย็น
แต่ทีนี้เดียติดงาน
ก็เลยโทรถามโมเดลลิ่งว่าจะจ้างต่อไหมติดงานอยู่
เดลลิ่งก็โทรมาบอกสองทุ่มบอกว่าเดี๋ยวจ้างต่อ
ดังนั้นเดียก็เลยเดินทางมาถึงที่บ้านงานตอนสี่ทุ่ม
แต่คุณผู้ชมจำได้ไหมลาลาเบลกลับไปตอนประมาณห้าโมงสิบสามนาที

อันนี้เราทำกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์นะคะ

แต่ว่าเดียก็จะระมัดระวังตัวนี่พอมาถึงบ้านงานสี่ทุ่มแล้วนะ
ทีนี้ก็ปาร์ตี้กันไปช่วงตีสองใกล้จะเลิกงาน
ก่อนหน้านี้มีข่าวมาบอกว่าแฟนของเดียเนี่ยก็มา
หลังจากนั้นค่ะคือภาพตัดน็อกไปเลย
เพราะว่าเดียก็บอกด้วยเวลาที่เขาให้ดื่ม

แต่ของลาลาเบลคือโดนเป็นสิบวินะคะ
แล้วพอตื่นมาตอนเช้าก็นอนอยู่บนห้องชั้น๒
ยกทรงก็หายไปส่วนที่กางเกงชั้นในกางเกงขาสั้น
แล้วก็ที่ผ้าห่มมีคราบที่เป็นคราบอสุจิ
ทีนี้เดียก็เก็บทั้งเสื้อชั้นในกางเกงในของตัวเอง
ใส่ถุงแล้วก็ใส่เสื้อผ้าออกมา
เป็นคราบอสุจิของใครแล้วมีกี่คน
เรื่องนี้นายอัชริยะบอกนะคะบอกว่าพฤติกรรมของบ้านนี้
พริตตี้หลายคนเขาจะรู้แล้วเขาก็จะเข็ดไม่กล้าไป
เพราะว่าอย่างเดียถูกสั่งให้กระดกเหล้าห้าวิใช่ไหม
เบลสิบวิมันมีทั้งแบบขวดด้วยแบบช็อตด้วย
ซึ่งนายอัชริยะก็บอกว่าเตรียมจะแจ้งความเอาผิด
โมเดลลิ่งเดียที่จัดหาพริตตี้มาที่บ้านหลังนี้
หลังจากที่มีคนตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะคะ
ล่วงละเมิดโดนอนาจารย์
อยากให้คุณผู้ชมฟังนายอัจฉริยะตั้งข้อสงสัยเรื่องนี้หน่อยค่ะ
แม้กระทั่งน้องลาลาเบลเสียชีวิตแล้ว

อันนี้เราถือว่าเป็นการที่ไม่มีความสงบ
แล้วก็ไม่มีความที่รู้สึกสำนึกของความเป็นมนุษย์
ดังนั้นเนี่ยกระบวนการเหล่านี้นะครับ
ในวงการนี้ซึ่งเราถึงบอกว่า สิ่งที่เขาไปสาบานก็ดี
ที่บ้านเนี้ยที่เขาอยู่กันสามคนคือคิวตีเฟิร์ส
ขายของในเกมออนไลน์อะไรแบบนี้
ได้เงินรวมกันเดือนละห้าหมื่นแต่คุณคิดดูสิ
จ้างพริตตี้คนหนึ่ง สามพัน สามพันห้าร้อย แล้วอะ

ดังนั้นนายอัชริยะเลยบอกว่าอยากให้ตรวจสอบ

พริตตี้ที่ชื่อเดียไปนอนอยู่บนเตียงชั้นสองอะ ค่ะ
ทางเจ้าของบ้านคือในตีเขาเปิดบ้านให้ผู้สื่อข่าวขึ้นไปดูด้วยนะ
ปรากฏว่าชั้นสองมันไม่มีแอร์
มันเป็นเสือน้ำมันแล้วก็มีราวตากผ้า
คือในตีก็บอกว่าร้อนขนาดนี้จะทำได้ยังไง
แล้วทำไมเดียถึงบอกว่ามานอนที่ชั้นสอง

ค่ะแหมเรื่องนี้เราเล่ากันเป็นวักเป็นเวร

จริงถ้ามองย้อนกลับไปสาเหตุก็การดื่มสุรา

ยังไงวันนี้ถือศิลปกินเจก็งดเว้นกันไป